ข่าวสารของเราดูกันต่อเนื่องเหตุนี้เป็นเหตุสลดที่จังหวัดฉะเชิงเซา
นะคะชายอายุหกสิบห้าปีก็ถือว่าอายุมากแล้วนะ
ครับเขาอยู่บ้านหลังนึงซึ่งบ้านหลังเนี้ย
ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้เขาก็ไม่มีตังค์อะนะคะก็
มีพฤติกรรมในการไปขโมยของกินที่เพื่อนบ้านที่เขามีอยู่
จนพมในพื้นที่ทราบก็เลยจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่าไปไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย คุณลุงคนนี้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ชัย ลุงชัย คนนั้นน้องเพื่อนให้เพื่อนเขาเรียกให้ เข้ามาแล้ว เออ นี่นี่ลุงเข้านี่ ลุงเข้า ได้สิแม่ ดูดิอยู่ไหม เออแต่แกไม่มีไฟ
อะ ไฟไม่ติดอะ อืมไฟไม่ ฮะ ไปแล้ว ดูเย็นเจี๊ยบเลย จริงดิ แจ้งหนึ่งงานนี้แจ้งหนึ่งหกหกเก้านี้อะผู้ใหญ่แจ้งหนึ่ง ฮะ เอาเนี่ยอยู่เนี่ย
นอนแน่นิ่งอยู่น่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมี

นี่แหละครับเพื่อนบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ พม นะ แม่อย่าเพิ่งเสียดีกว่า
ตั้งใจจะมาช่วยเหลือลุงชัย
เรียกลุงชัยตั้งแต่หน้าบ้านเปิดประตูเข้าไป
ปรากฏว่าไปพบเป็นศพแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะโดยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเซา
ไปที่บ้านของลุงชัยคือนายประจุนชัยสุดงามอายุหกสิบห้าปีเนี่ยค่ะ
เพราะว่าได้รับการประสานจากนางสาวนันทวันเกษมอายุ สี่สิบแปด ปี

ก็รายงานไปยังพมบอกว่าลุงชัยอาศัยอยู่เพียงลำพัง
ไม่มีครอบครัวบ้านลุงชัยก็ถูกตัดน้ำตัดไฟ

บ้านหลังนี้ก็เลยเป็นบ้านที่มืดมิดสนิทไม่มีไฟไม่มีน้ำใช้เนี่ยนะ
ส่วนตัวลุงเองก็ไม่มีเงินไปซื้ออาหารเหมือนกัน
ก็เลยต้องอาศัยแอบปีนเข้าไปบ้านเพื่อนบ้าน
เพื่อไปรื้อค้นหาอาหารหรืออะไรที่เอามากินได้ค่ะ
รวมถึงของมีค่าเล็กน้อย
ที่จะเอาไปแลกเป็นเงินไปซื้ออาหารประทังชีวิต
เพื่อนบ้านเห็นพฤติกรรมของลุงชัยหลายครั้ง

แล้วก็เอาภาพนี้ไปบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หาทางช่วยเหลือ
เขาบอกว่าไม่มีใครโกรธนะที่ลุงชัยเป็นแบบนี้

ทีนี้พอหน่วยงานใน พื้นที่ อย่างพ มรับทราบลงพื้นที่ไป เออแต่แกไม่มี ไฟ
เรียกตั้งแต่ประตูทางเข้าบ้านนะคะ

ตอนแรกเพื่อนบ้านก็คิดว่าลุงชัยคงจะกลัวตำรวจมาจับอะค่ะ
เพราะว่ามีคดีเยอะไงฮะ
ก่อเหตุลักษัพขโมยอาหารเพื่อนบ้านไปเยอะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะคงเก็บตัวอยู่ในบ้านหรือเปล่า
แต่พอเรียกหลายครั้งเข้าไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยให้เพื่อนบ้านที่คุ้นเคยกับลุงชัย
คือลุงเสื้อเหลืองนี่แหละนะคาดว่าเป็นคนนี้
เข้าไปตรวจสอบว่าลุงชายอยู่หรือเปล่า
พอเข้าไปเจอเทียนที่จุดส่องสว่าง
จานข้าวที่ยังไม่ได้ล้าง
ข้าวและแกงก็ยังอยู่ในถุงค่ะ
ยังไม่ได้แกะกินแล้วก็มีจานชามวางระเกะระกะแบบนี้
พอเปิดเข้าไปในห้องเนี่ยเพราะว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ
ลุงบอกตัวเย็นเฉียบเลยนะคะ
ก็เสียอกเสียใจกับสิ่งที่เห็น

เพราะว่าตั้งใจจะให้ลุงชัยได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแต่ก็ไม่ทันซะแล้วค่ะ อย่างน้อยสุดเนี่ยจะมีที่อยู่ที่กินหรือว่าเอาไปรักษาพยาบาลได้ประสานเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะวันนี้ช่วงเช้านัดหมายกันที่สถานีตำรวจภูธรพนมสารคาม ก็ถือว่าเร็วที่สุดแล้ว ก็รู้สึกเสียใจว่าเรามาช่วยเขาได้แบบไม่ทันท่วงเวลา จะเน้นของกินแกเหมือนแบบขาด
หวานน้ำตาล กาแฟโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยพวกกับข้าวไข่ปลากระป๋องมาม่าอย่างเงี้ยที่ซื้อเอาไว้แกก็โยกมาหมดเลย จากนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะก็ทราบว่าบ้านที่ลุงชัยอยู่เนี่ยจริงๆเป็นบ้านของพี่สาว ครับ
แต่ว่าพี่สาวของลุงก็เสียชีวิตไปเมื่อสามเดือนก่อนนั่นเองลุงก็เลยต้องอยู่ตามลำพัง
สาเหตุที่ลุงเสียชีวิตก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะขาดสารอาหารก็เลยไม่มีแรง
อาจจะทำให้เป็นลมล้มลงไปนอนอยู่ที่พื้นแล้วไม่มีคนมาช่วยก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ
แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากเรื่องนี้นะคะเพื่อนบ้านเนี่ยแม้ว่าจะถูกลุงไปขโมยอะไรต่างๆนานามา
แต่สุดท้ายก็พาเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือลุง
ก็เป็นห่วงกันนะเพราะลุงอายุเยอะแล้วเหมือนกันนะฮะ